เมื่อเจ้าสุนัขจำเป็นที่จะต้องไปหาหมอ

สุดท้ายเหตุการณ์จะลงเอยยังไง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

วงจรปิดนะคะความยาวประมาณสี่สิบสองวินาทีนี่แหละ
จับภาพเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์สามคนกำลังช่วยกันจับเจ้าสุนัขตัวใหญ่ตัวหนึ่งมาให้ดิ้น

โดยเจ้าหน้าที่ที่สวมเสื้อสีชมพูเนี่ยก็อยู่ๆจับจับอยู่ดีๆ โอ้ยดิ้นปุ๊บดิ้นเยอะ
ขึ้นไปนั่งคล่อมอยู่บนหลังของเจ้าสุนัขเฉยเลย
แต่ด้วยพละกำลังของมันเนี่ยก็สามารถดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งออกจากห้องนี้ไปอย่างรวดเร็ว
ทั้งที่อย่างที่เห็นมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่บนหลัง
ก็เรียกได้ว่าอยู่ดีเผลอขี่หลังหมาไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ

และเพื่อนของเจ้าหน้าที่ก็ถึงกับยิ้มแล้วก็หัวเราะให้กับเหตุการณ์สุดวิสัยที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
คลิปนี้โพสต์สองวันเท่านั้นโอ้โห
ยอดชมถล่มทลายกว่า อุโมงลมเมื่อสักครู่นี้อีกนะคะ
ผมตั้งชื่อใหม่หมอหมาขี่หมาหนี
หมอหมาขี่หมาหนีหลังไม่มีกำลังสู้กับหมา โอ้นะครับ
ก็เป็นคลิปสนุกที่มาปิดท้ายในช่วงของซอกแซกโซเชียลนี้นะครับ ใช่แล้ว